คุณผู้ชมคะตลอด เจ็ดสิบ ปีที่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า

ในเรื่องของการปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการ
พระองค์ท่านยังมีพระปริชาสามารถ
อัจฉริยภาพทางด้านภาษาและวรรณกรรมนะคะ

พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช
มีพระอัจฉริยภาพด้านวรรณสิน
ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าพระอัจฉริยภาพด้านอื่นๆ
และทรงแสดงให้เห็นเป็นที่ประจักษ์ชัดเจน
ทรงพระกรุณาปลดกล้าปลดกระหม่อม
ให้จัดพิมพ์พระราชทานในงานทรงบำเพ็ญพระราชกุศลหนึ่งร้อยวัน
พระอัฐมรามาธิบดินทร์
ภายหลังจากส่งพระราชนิพนธ์เรื่องนี้ ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อย
ส่งพระราชนิพลเป็นบันทึกพระราชทานนามว่า
เมื่อข้าพเจ้าจากสยามมาสู่สวิสเซอร์แลนด์
ฉบับประจำเดือนสิงหาคม พุทธศักราช สองพัน
โดยเป็นเรื่องราวระหว่างที่ได้เสด็จพระราชดำเนินกลับไปศึกษาต่อที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์อีกครั้ง
หลังจากเสด็จขึ้นครองราช
สำหรับพระราชนิพนธ์อันเป็นที่รู้จักกันมากที่สุดได้แก่พระราชนิพนธ์เรื่องพระมหาชนก
โดยผลงานนี้นอกจากจะทรงแสดงให้เห็นถึงพระอัจฉริยภาพด้านภาษาของพระองค์เป็นอย่างมากแล้ว
ยังแสดงถึงพระปรีชาสามารถในด้านภูมิศาสตร์และโหราศาสตร์อีกด้วย
โดยส่งทำเนื้อหาประกอบต่างเป็นแผนที่ฝีพระหัส
กล่าวถึงที่ตั้งทางภูมิศาสตร์ของเมืองโบราณ
และข้อมูลทางอุตุนิยมวิทยาเกี่ยวกับทิศทางลม
เช่นเดียวกับพระราชนิพลเรื่องทองแดงเรื่องเล่าของสุนัขทรงเลี้ยง
ส่งพระราชนิพลขึ้นสองภาษาทั้งไทยและอังกฤษในเล่มเดียวกัน
ก่อนที่จะทรงพระกรุณาโปรดกล้าโปรดกระหม่อม
ให้นำมาจัดพิมพ์เป็นฉบับการ์ตูนเพื่อเผยแพร่ต่อไป
ท่านมีพระพระพระอัจฉริยภาพสูงมากนะทุกด้านทุก ทุกสาขาแล้ว
แต่ว่าโดยเฉพาะวรรณศิลป์นี่ท่านก็เป็นเยี่ยม
ทั้งภาษาทั้งวิธีการที่ท่านทรงพระอักษ

ทั้งนี้นอกจากหนังสือที่ทรงพระราชนิพนธ์ด้วยพระองค์เอง
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮาภูมิพลอดุลยเดช
ยังทรงแปลวรรณกรรมหลายเรื่อง
อาทิ นายอินผู้ปิดทองหลังพระ
ส่งพระราชนิพลแปลจากต้นฉบับภาษาอังกฤษเรื่อง
บทประพันธ์ของเซอร์วิลเลียมสตีเฟนสัน
ซึ่งทรงใช้ระยะเวลาในการแปลถึง สาม ปี
รวมถึงติโต้เรื่องราวของนายกรัฐมนตรีคอมมิวนิสต์คนแรก
และประธานาธิบดีของประเทศยูโกสลาเวีย
ที่ฟันฝ่าอุปสรรคทุกวิถีทาง
เพื่อสร้างประเทศให้เป็นปึกแผ่น
นอกจากนี้พระองค์ยังทรงรวบรวมพระราชดำรัสกับคณะบุคคลที่ได้เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท

เนื่องในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาของทุกปี
นำมาทรงแปลเป็นภาษาอังกฤษและพระราชทานนามว่าพระราชดำรัส
นับว่าหนังสือพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทั้งเจ็ดเรื่องนี้
เป็นผลงานทางด้านวรรณสินอันทรงคุณค่ายิ่ง
เพราะนอกจากจะร้อยเลียงภาษาที่สละสลวยแล้ว
ยังมีเนื้อหาที่มีสาระข้อคิด
เพื่อประโยชน์สูงสุดในการดำเนินชีวิต
แก่ประสบกรณิกรชาวไทยตลอดมาอีกด้วย